ส่วนอีกจุดหนึ่งที่กระบี่
กระบี่นะฮะนครศรีเกิดประมาณตีสี่ใช่ไหม

ที่อำเภอเมืองกระบี่นะฮะเกิดเหตุเพลิงไหม้ร้าน
จำหน่ายเสื้อผ้าแล้วก็ของที่ระลึกนะครับ
บริเวณหน้าหาดอ่าวนางตรงข้ามปฏิมากรรมปลาใบ
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงได้เมื่อประมาณตีสี่สามสิบ

ก็พบว่าเพลิงลุกไหม้ร้านจำหน่ายเสื้อผ้าของที่ระลึกเสียหายสี่คูหา
แต่ว่าโชคดีขณะเกิดเหตุนะครับไม่มีผู้พักอาศัยอยู่ภายในร้าน
สำหรับสาเหตุเบื้องต้นตอนนี้
เจ้าหน้าที่คาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบอีกครั้ง
จุดที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าประมาณตีสี่กว่านี้นะครับ
ย้ำกันอีกครั้งว่าคือที่ห้างโลตัสจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ที่ร้านจำหน่ายสินค้าเสื้อผ้าและของที่ลึกบริเวณหาดอ่าวนาง
ที่จังหวัดกระบี่นะครับ

เราไล่เลียงจุดเกิดเหตุในจังหวัดต่างหลายจุดแล้วนะครับ
หัวหินภูเก็ตตรังสุราช นครศรี

ใช่ค่ะก็ไทยรัฐทีวีจะยังคงเกาะติดสถานการณ์
ทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้นในภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
มีรายงานอะไรหรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเพิ่มเติมขึ้นมา
จะรีบรายงานให้คุณผู้ชมทราบทันทีนะคะ